มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะมีพิธีสำคัญเกิดขึ้นนะคะ
และนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีถวายบังคมและจุดเทียน
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ พิธีถวายบังคมและจุดเทียน
เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ณบริเวณพิธีท้องสนามหลวงเต็มไปด้วยความจงรักภักดีของประสบกนิกร
จากทุกหมู่เหล่าที่ร่วมกันน้อมดวงใจสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
โดยมีผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีนะคะ
เช่นเดียวกับบรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ มีการจัดงานสิศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์
โดยคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาลมีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะคะ
และแสดงแสงสีสื่อผสมชุดความฝันของพ่อเป็นการสร้างสีสันสร้างเงาประกอบ
เรื่องราวฉายไปบนอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ครั้งแรกและครั้งเดียวค่ะ
โดยจะมองเห็นทั้งสามด้านพร้อมกันนะคะทั้งฝั่งพระนครปิ่นเกล้าและฝั่งบางกอกใหญ่
ซึ่งการแสดงนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกล่องความคิดความทรงจำของแต่ละคนที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นความสุขของพระองค์ที่ทรงอยู่ท่ามกลางประชาชนที่พระองค์ทรงรักและทรงห่วงใยค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการปิดท้ายด้วยการจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและขับร้องเพลง
พระผู้ทรงเป็นนิรันดร์ร่วมกันท่ามกลางความตื้นตันใจของผู้ที่เข้าร่วมงานค่ะ
ขณะบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะ
พระบรมราชสรีรังคารตั้งแต่เช้า เนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วสารทิศที่เดินทางมากราบสักการะ
พระราชสรีรังคารในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่บรรจุใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสี พระประธานประจำพระอุโบสถของวัดค่ะ